ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้สุดท้ายแล้วปิดไปได้ในแดนบวก
บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับมูลค่าการซื้อขายอาจจะไม่ได้หนาแน่นมากนะครับ
แต่ว่าวันนี้มีลุ้นต่อเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ
ออกมาสัญญาณคือมีโอกาสจะเห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่ง
ในรอบการประชุมเดือนมิถุนายนนี้นะครับเขาส่งสัญญาณมาแล้ว
เมื่อวานนี้เนี่ยหุ้นสหรัฐนะครับก็ปรับตัวบวกขึ้นไปด้วย
ส่วนหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดตลาดบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสี่หก จุด
อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งห้า จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
โดยประมาณเดี๋ยววันนี้ลุ้นต่อว่าจะไปต่อได้ขนาดไหนนะครับ
ส่วนราคาทองคำบ้านเราเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชม
ลดลงไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท
ขายออก สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ
ความผันผวนที่เกิดขึ้นสำหรับการลงทุนในช่วงนี้
ปัจจัยกระทบต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนพอสมควรทีเดียวนะครับ

ถ้าหากว่าเราดูเรื่องของการเมืองอาจจะรับรู้กันพอสมควรอยู่แล้ว
แต่ว่าเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นต่างประเทศก็มีระเบิดที่เกิดขึ้น
ความไม่มั่นคงต่างการเปลี่ยนแปลงต่าง
รวมไปถึงนโยบายการเงินการลงทุนของหลายต่อหลายประเทศ
เหล่านี้กระทบต่อภาพรวมการลงทุนอย่างไร
วางแผนปรับกลยุทธ์กันในช่วงนี้นะครับ

นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ก็เมื่อวานนี้นะครับตลาดหุ้นไทยก็ถือว่ายังปรับตัวบวกมาได้อีกประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ จุดนะครับพี่ปิ๊ก

ส่วนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในบ้านเราเองกนงก็ประกาศคงอัตราดอกเบี้ย

ก็ถือว่าตามคาดนะครับตลาดก็คาดว่างวดนี้ก็คงจะคง
แล้วก็คงจะต้องรอดูสถานการณ์ของฝั่งตลาดของสหรัฐอเมริกา
เหมือนกันว่าทางเฟสธนาคารกลางของสหรัฐเขาจะมีทีท่าอย่างไร
ซึ่งก็ให้สัญญาณว่าโอเคตัวเลขเศรษฐกิจต่างก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่เขาประเมินไว้อยู่
อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้แล้วบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่ คุณทรัมป์นะมีนโยบายอย่างนู้นอย่างนี้นะ
อาจจะโหอาจจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจเขามองว่าอาจจะเป็นการส่งผลกระทบระยะสั้น
มีระยะเวลาที่วางแผนไว้แล้วว่าจะขึ้นดอกเบี้ยตอนไหนนะครับ
ซึ่งก็จะมีการประชุมจริงเดือนหน้านะครับ
ก็มีโอกาสที่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ก็มีพอสมควรทีเดียว นะครับก็
ทีนี้ก็เป็นเรื่องของทางด้านของเงินจริงๆนะฮะ แต่ที่ช่วงนี้นะพี่ปิ๊กมันมีเรื่องของข่าวใหญ่สักสักสัปดาห์สองสัปดาห์ต่อเนื่องมาเนี่ย เรื่องของตัวบิตคอยน์ อ่า ครับ อืม
โอ้โห อันนี้เขาเรียกบิตคอยคืออะไรคุณมาร์ค บิตคอยน์จริงๆมันถือว่าเป็นค่าเงินออนไลน์สกุลเงินสกุลหนึ่งเลยนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเงินบาทเงินดอลลาร์เงินปอนด์นะ ไม่เกี่ยวกันอันนี้อยู่บนโลกออนไลน์ ไม่เกี่ยวกัน
สามารถใช้จับจ่ายซื้อของได้ในออนไลน์ได้ นะฮะ ครับ ก็อย่างแต่ก่อนที่เราคุ้นเคยนะ เงินบาทเงินยู เอส ดอลลาร์เนี่ย ครับ
เราถือแบงค์มานะ เอาไปฝากธนาคารกินดอกเบี้ยได้ แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ อืม ครับ
อีกระดับหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ใช้ค่าเงินออนไลน์คือบิตคอยน์นี่เอง
อันนี้ต้องอธิบายให้ชมท่านให้ชมชมฟังนิดนึงนะครับ คือปกติเวลาสมมุติว่าเราอยู่เมืองไทย

ต้องไปแลกตังค์เป็นดอลลาร์นะครับ
แล้วก็ต้องให้แบงค์โอนเงินจากเราเนี่ย

ทีนี้เนี่ยแบงก์ก็ทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วว่า

เช็คก่อนแล้วไปหาบีเนี่ยบีเป็นใคร
เลขที่บัญชีอะไรนะฮะอยู่แบงค์ไหนต่างประเทศ

โดยมีธนาคารเป็นตัวกลาง

ก็จะมีเสียค่าธรรมเนียมอัตราแลกเปลี่ยน

แต่พอมาโลกออนไลน์มาในโลกของบิตคอยน์แล้วเนี่ย

ต้องมายุ่งส่งถึงบีเอง

แต่ว่าสิ่งที่หลายคนกังวลก็ว่า

คือแลกมาเป็นเงินเงินที่ในโลกจริงก่อน
ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ว่ามีคน
เพราะว่าราคาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา

โอ้โหแปดหมื่นกว่าบาท แปดหมื่นกว่าบาทนี่ฮะ
เท่ากับทองหนัก โอ้โหนะ สามบาทกว่า

สองพันห้าร้อย โอ้โหขึ้นมากี่เท่าเนี่ย

แต่ด้วยการที่คนเริ่มเห็นช่องว่าเฮ้ยออนไลน์นี้ใครๆก็ดิจิทัล
อ่า ครับซื้อ ขายของออนไลน์ สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมฮะ อ่า

ไวลงไวรัสออกมาเรียกค่าไทยนะฮะ

ต้องแสดง ตัวตนไม่มีทางรู้เลยฮะว่าเบื้องหลังบางทีนั้นเป็นใครเป็นใคร
อย่างเราไปเปิดบัญชีฝากเงินในแบงก์ ธนาคารเนี่ยครับ

แล้วมาเปิดบัญชีแทนกันนี่ผิดกฎหมายนะ
นะฮะ ไม่ต้องเลย แต่อันนี้ไม่ต้องเลย
ใครจะเปิดก็ได้หรือจะเปิดกี่บัญชีก็สามารถทำได้
อันนี้ถือเป็นช่องที่ทำให้พวกที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเรียกค่าไถ่เร็วทุกอย่างใช่ไหมฮะ

ยาฟอกเงิน ต่างๆเนี่ย อืม
ก็เลยทำให้คนโอ้โหเข้ามาเยอะเลยทีเดียว

อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้านี่

ติดลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะฮะ เออ

อันนี้คือบิดแล้วก็คอยจริงนะฮะ
เพราะว่าหลังจากมันลงมาเหลือ สองร้อย เหรียญเนี่ย

เพิ่งจะมาพ้น หนึ่งพัน เหรียญเนี่ย

ต้นปียังอยู่ประมาณสักพันเศษใช่ไหมครับผม

ขึ้นมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หลายคนก็เลยบอกว่าโอ้โหเฮ้ย

พึงพอใจอย่างเดียวเพราะว่าลองนึกภาพนะครับ ครับ
ค่าเงินบาทค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับ

ประเทศนั้นมีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจไหม

เกินดุลขาดดุลการค้าหรือเปล่าการค้า

บิตคาบิตคอยไหม วัดกันที่ความพึงพอใจอย่างเดียวฮะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องพึงระมัดระวังนะครับ
เป็นในเรื่องของการเก็งกำไรซะส่วนใหญ่

ตราการแลกเปลี่ยนนะฮะซื้อขายกันเนี่ยเพื่อซื้อของกันจริงๆผมว่ามีน้อย
ส่วนใหญ่ที่ซื้อเข้ามาก็เพื่อเก็งกำไร โอ้โห

พอมีการเกรงกำไรก็ต้องมีการเกรงขาดทุนด้วย
เพราะงั้นก็ต้องระมัดระวัง นะครับ
อันนี้ต้องฝากท่านผู้ชมไว้นะครับว่าถ้าเกิดมีใครชักชวนเนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวังนิดนึง
ตอนนี้ก็กลับไปที่คุณคิงครับผม ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ โอ้โห วันนี้มีความรู้ใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะคุ้นเคยกับสกุลเงินที่ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนซื้อของ
แต่ต้องระมัดระวังนะครับก็อย่างที่ทั้งสองท่านบอกครับ
อาจจะติดดอยแล้วก็อยู่คอยนานด้วยนะครับ